สำหรับอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัยเจ็ดสิบปีคุณนบพรเมืองสุพรรณ
เขาเป็นเจ้าของบทเพลงสุดฮิตสุดฮอตเลยในอดีต
ก็คือเพลงคิดถึงจังเลยกับเพลงเก็บเงินแต่งงาน
เขาล้มป่วยนะคะด้วยโรคพากินสันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วคุณผู้ชม
และปัจจุบันก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้สภาพแบบนี้มานานสองปีแล้ว
เงินก็ใช้ในการรักษาตัวจนหมดแล้วที่เป็นเงินเก็บเนี่ยนะคะ
มีเพียงเบี้ยคนชราคุณเดือนละหกร้อยบาทเท่านั้น
และทุกวันก็ต้องนอนอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
แต่ว่าก็ยังดีว่ามีคนคอยดูแลเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำป่อนข่าวป่อนน้ำ
แต่คุณผู้ชมดูนะดูจากสีหน้าท่าทางของคุณนพพรแล้วเนี่ย
เข้มแข็งมากนะคะมีจิตใจที่เข้มแข็งมาก
ยังยิ้มแย้มแจ่มใสและที่สำคัญนะคุณ
พยายามจะร้องเพลงดังของตัวเองให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังด้วย
แต่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคนที่คอยดูแลเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีก็คือหลานสะพ้าย
หลานสะพ้ายก็บอกว่าวอนล่ะผู้ใจบุญช่วยเหลือด้วยนะคะ
เพราะว่าสภาพความเป็นอยู่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นว่า
เงินเก็บที่เก็บมาจากการร้องเพลงเนี่ย
มันหมดไปแล้วกับค่ารักษาตัวมาตั้งแต่ปี๓๗ที่ป่วยมา
ปัจจุบันได้รับแค่เบี้ยเลี้ยงคนชะลาหกร้อยบาทเท่านั้นต่อเดือน
คือหลายคนคิดว่าทำไมเอาเงินไปใช้อะไรหมด
คือจริงต้องบอกว่าค่ารักษาพยาบาลแต่ละครั้งมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วอะใช่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใครที่พอมีกำลังก็อย่าลืมไปช่วยเหลือแล้วกัน